เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ได้เวลาข่าวต่างประเทศทุกที

คราวนี้มาดูข่าวแปลกหวาดเสียวกันก่อนดีไหม

นี่คุณรู้ไหมว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาอยู่ที่ไหน

ใครกันเขาจะกล้าเข้าไปใช้นะคะ
นายคริสฮอสลี่วัย ยี่สิบสี่ ปี
ชาวอังกฤษจากมณฑลแลงกาเชีย
ยืนรอสัญญาณโทรศัพท์เพื่อโทรหาใครสักคน
ท่ามกลางแอ่งภูเขาไฟ
บนเกาะแอมบริมประเทศวานูอาตู

ไม่โอเคคลื่นจะมาหาคุณไหมคะ

คือเอาง่ายแค่บอกว่าโทรศัพท์อยู่เหนือแอ่งภูเขาไฟก็ว่าน่ากลัวแล้ว
นี่ยังต้องยืนอยู่บนพื้นที่แคบ
อย่างที่เห็นมีอยู่กระจึงเดียวเท่านั้นเองอะ

เสี่ยงต่อการตกลงไปและเสี่ยงต่อการเกิดระเบิดขนาดโทรศัพท์ด้วยนะคะ

เพราะว่ามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถป้องกันอันตราย
จากอุณหภูมิความร้อนที่คุกขึ้นมาจากแอ่งลาวาข้างล่างได้
การที่นายคริสมายืนโทรศัพท์อยู่เหนือแอ่งภูเขาไฟเนี่ย
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโฆษณาของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ายหนึ่งในออสเตรเลียค่ะ
โดยภาพนี้ถ่ายทำโดยเจฟแม็กลี่แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งโดยแบรดลีย์แอมบรอสนะคะ
แต่ว่าคุณได้ยินเสียงลาวาเดือดปุดไหม?

อยากจะให้รู้ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยลงไปถึง
คือ ถ้าถามดิฉันน่ะถ้าเราอะไปยืนอยู่ตรงแอ่งแบบนั้นน่ะปล่อง ภูเขาไฟ แบบเนี้ย

อย่าว่าแต่โทรแล้วคุณมันทนไม่ได้หรอกความร้อน
ไปอยู่ในแอ่งเนี่ยคุณจะโทรหาใคร
ดิฉันจะไลฟ์ ดิฉัน
ตอนนี้ที่ฉันยืนอยู่กลางแอ่งภูเขาไฟเพื่อรอสัญญาณ
แล้วก็ปรากฏได้แล้วว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมากเลย

กลัวอะไรรู้มั้ยกลัวโทรศัพท์มันจะร้อนเกิน

รวมถึงเนี่ยปุดขนาดนี้เกิดมันแบบว่า

โดนเข้าไปหยดนึงก็ละลายแล้วนะคะตัวคุณอะ
เขากล้านะ ทุ่มเทนะ
มันคงเป็นภาพตัดต่อใช่ไหม